เอาล่ะมาดูข่าวนี้เตือนทั้งสองสาว
แล้วก็สำหรับสาวที่ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง
นะฮะกลับบ้านอาจจะมี

มีดีกรีหน่อยขึ้นแท็กซี่
แท็กซี่จับขาจับหน้าอกซะ
ผู้หญิงคนนี้ครับออกจากเข้าสารตีห้า
ออกจากข้าวสารตีห้าขึ้นแท็กซี่คุณผู้ชมจะกลับบ้าน
นะครับเธอบอกเธอนั่งอยู่บนรถแท็กซี่
มองกระจกหลังบ่อยซะละเกินสบตาเดี๋ยวสบตา
มีแฟนไหมอะเธอมีแฟนไหมจะไปถามอะไรเขา
พี่แท็กซี่มันเรื่องส่วนตัวเขานะฮะ
บอกเธอเผลอหลับแป๊บเดียวเมาไหมเนี่ยถามมา
เมาแต่เมาหนูเมาไม่เยอะก่อนก่อนจะขึ้นรถแท็กซี่
หนูยังกินข้าวมันไก่กับเพื่อนอยู่เลยเผลอหลับไป
มันรู้สึกตัวอีกทีเอาแล้วมือมาที่น่องแล้วลี่
มือมาที่หน้าอกแล้วขวัญ
เท่าไหร่นะเกือบห้าหมื่นใช่ไหมสี่หมื่น หกใช่ไหม เออหาย หาย ครับ เนี่ยครับซื้อมา เพิ่ง ได้สองเดือนเธอเล่าเธอเล่าหน่อยฮะ เออสี่หมื่นกว่า ตอนที่เรารู้สึกตัวเนี่ยเขาเขา ลวนลามอะไรเราเออ ก็จับจับตัว รู้ค่ะมันไม่ รู้สึกตัวเลยใช่ไหมตอนนั้น พฤติกรรมในรถน่ะตอนที่เรารู้สึกตัวเนี่ยเขาเขาลวนลามอะไรเราบ้าง เออก็จับขาค่ะ
จับหน้าอกจับตัว รู้ค่ะมันไม่ได้หลับแบบหลับสนิทมันหลับหลับตื่นตื่น รู้สึกตัวเลยใช่ไหมตอน แล้วแล้วเราทำไงพอรู้สึกตัวว่าเฮ้ยมีมีคนลวนลามแล้ว โวยวายไหม หนูก็ลุกแล้วก็ขยับแบบ ตอนนั้น
ไม่กล้าโวยวายค่ะเพราะว่าหนูอยู่กับเขาบนรถแค่
พอน้องผู้หญิงเขารู้ตัวแล้วใช่ไหม

ลงเลยเอาลงได้แล้วลงได้แล้วเดี๋ยว

พาตัวเธอไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วนะ
ที่ลงจากแท็กซี่หนูลงตรงไหนนะครับ

คือตอนแรกโทรเนี่ยยังติดอยู่นะ
เขาดูเขาดูไอ้นี่ได้ใช่ไหมไอโฟนอะ

คือเวลาไอ้ที่โทรศัพท์ไอโฟนมันหาย
มันจะมีระบบที่เป็นระบบอย่างหนึ่งที่ติดตาม
แล้วติดตามเนี่ยเขาสามารถจะสั่งงาน
ด้วยการให้โทรศัพท์มันขึ้นเลยว่า
โทรศัพท์เครื่องนี้ล็อกล็อกไปเลย

ก็แต่ว่าล่าสุดโทรไปอีกทีปิดเครื่องไปเรียบร้อยแล้วครับ

เขาไม่ได้ใส่รหัสล็อกหน้าเครื่องไว้
คนร้ายที่เอาโทรศัพท์ไปมันก็ปลดล็อก
แล้วก็สามารถอันล็อกที่ไม่ให้โทรศัพท์ล็อกได้